มีสามีทำร้ายภรรยาจนเสียชีวิตนะฮะ
คือซ้อมจนเขาตายครับจับศีรษะ
เนี่ยโขกกับผนังปูนนะฮะจนกระโหลกยุบ
เสียชีวิตอ้างว่ามีปัญหากันเพราะว่าเมีย
มาด่าเรื่องหึงหวง
แต่ว่าพี่ชายของผู้ตายบอกว่ามันน่าจะมาจากเรื่องเงินมากกว่านี่นะครับ
คนก่อเหตุนะครับถูกจับได้นะครับสพเมืองกระบี่
จับกลุ่มนายอนันต์สุวรรณอายุห้าสิบหกปีนะฮะ
คนนี้นะครับเสื้อสีแดงนี่นะฮะ
หลังจากก่อเหตุทำร้ายร่างกายนางหนูพันธ์บุญรอดอายุสี่สิบเก้าที่เป็นภรรยาจนเสียชีวิต
เหตุการณ์เกิดขึ้นที่บ้านในพื้นที่หมู่สามตะบนทับปริก
นี่คือผู้เสียชีวิตนะครับเหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อคืนที่ผ่านมา
นายอนันต์คนก่อเหตุสารภาพอ้างว่าก่อนเกิดเหตุ
ตัวเองกับนางหนูพันธ์ภรรยาซึ่งต่างฝ่ายต่างก็เลิกรากันไปแล้วนะครับ
แล้วก็ ต่างฝ่ายเนี่ยเขาต่างเลิกรากับภรรยาเก่าแล้วก็สามีเก่า
ครอบครัวเก่านะครับแล้วมาคบอยู่กินกันประมาณสี่เดือนนะฮะ
นายอนันต์ผู้ต้องหาบอกนะฮะ แล้วก็มักมีปัญหาทะเลาะวิวาท กับผู้ตายบ่อยครั้ง
เพราะว่าผู้ตายเนี่ยชอบหึงหวงหาว่าตัวเองจะกลับไปคืนดีกับภรรยาเก่าที่เลิกกันไป
จนกระทั่งเมื่อคืนนี้ ไปตีกลองยาวในงานทำบุญกระถิ่นกลับมาถึงบ้านก็เมากลับมาแล้วถูกนางหนูพันธ์ต่อว่าด้วยถ้อยคำรุนแรง
ก็เลยโมโหจับศีรษะเขากระแทกกับวงกบประตูห้องนอน แล้วก็เข้าไปในห้องน้ำไปล้างคราบเลือดนะครับ
แล้วเห็นว่าผู้ตายเนี่ยล้มลงในห้องน้ำก็เลยรีบแจ้งเพื่อนบ้านให้มาช่วยไปโรงพยาบาล อ้างว่าแค่ทำร้ายเขา
แล้วก็เห็นว่าเขาก็ลุกมาได้ไปล้างคราบเลือดในห้องน้ำแล้วล้มลงไปแล้วก็เสียชีวิตเองที่ผู้ต้องหากล่าวอ้างนะฮะ
ซึ่งเป็นพี่ชายของผู้ตายนะครับ
วันนี้ก็นำศพผู้ที่เสียชีวิตมาตั้งบำเพ็ญกุศลที่บ้านนะครับ

พี่ชายเนี่ยบอกว่า ผู้ต้องหามักจะดื่มเหล้าแล้วก็เมา
แล้วทะเลาะกับน้องสาวของตัวเองเนี่ยเป็นประจำ

เพราะว่าทางผู้ใหญ่บ้านที่เป็นพี่ชายผู้ตายบอกว่าเพิ่งให้เงินน้องสาวไปซื้อสายไฟมาเปลี่ยนที่บ้าน
ผู้ต้องหาน่าจะเมาแล้วมาขอเงินไม่ได้มากกว่า
ที่กล่าวอ้างว่ามีปัญหากันเรื่องทะเลาะกันเพราะเรื่องหึงหวงเนี่ยไม่น่าจะใช่